อาจจะต้องระวังเรื่องของแมงกระพุนกันซะหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่เกาะสมุยนะครับ
ชมรมกู้ภัยทางทะเลแล้วก็ชมรมเจ็ดสกี
เขาออกมาเตือนเรื่องนี้กับนักท่องเที่ยวครับ
โดยสมาชิกชมรมกู้ภัยทางทะเลนะครับ

ที่ตำบลมะเร็ดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ก็เป็นลูกจ้างปล่อยเรือเจ็ดสกีบริเวณชายหาดละมัย
เตือนมาแบบนี้บอกว่าบริเวณพื้นที่ชายหาดละไหม
เมื่อช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับ
ได้มีแมงกระพุนไฟเข้ามาบริเวณชายหาดละมัย
ตลอดแนวความยาวกว่า สาม กิโลเมตร
แล้วก็ได้ทำให้นักท่องเที่ยวบาดเจ็บด้วยคุณ
นักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำทะเลบริเวณนี้นะครับ
ก็ถูกแมงกระพุนไฟไปแล้วหกคน
ซึ่งแต่ละคนที่ถูกแมงกระพุนไฟทำร้าย

บริเวณแผลที่ถูกหนวดของแมงกระพุนไฟ

บางคนนะถึงขนาดมีอาการแพ้มาก
จนทำให้เกิดอาการเกร็งแล้วก็ช็อกหมดสติแล้วนะครับคุณ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วก็ไปโดนลูกฝรั่งตัวเล็ก

เลยฝรั่งแล้วรอดรอดไปอุทิศ

เมื่อวานก็เข้าแล้วโดนโดนไปอีกเคสหนึ่ง

ครับวันนี้ก็ช่วยไว้ได้ทันแล้วก็ปลอดภัยดีครับ
ที่ที่ทราบในตอนนี้มีนักท่องเที่ยวโดนกระพุนไปกี่คนแล้ว

ชมรมกู้ภัยทางทะเลก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
ใช้น้ำส้มสายชูราดไปที่บาดแผล
ก่อนที่จะประสานไปยังเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขณะเดียวกันได้มีการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ
ห้ามไม่ให้ไปสัมผัสกับแมงกระพูนไฟ
หากพบเห็นแมงกระพุนไฟในจุดใด
ให้แจ้งชมรมกู้ภัยที่อยู่ริมหาดได้ทันที
เพื่อทางชมรมจะได้ไปจับขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
บางทีเราเล่นน้ำเราก็ไม่อยากไปใกล้เขาหรอก
แต่เขาชอบกระยึบกระยึบยึบเข้ามานะ
น้ำพัดเขาเข้ามานะคะเราเล่นเราก็ต้องระวังเขาด้วย

เออ นะ